มาถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกับประเทศไทยกันบ้าง
ธุรกิจการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีไอเดียนี้เสนอออกมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เสนอรัฐบาลเนี่ยขอเก็บค่าบริหารแหล่งท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนละ สิบ ดอลลาร์สหรัฐ
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ บาท เขาพูดว่าคล้ายๆเป็นค่าเหยียบเข้าแผ่นดินไทยนะคะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะมีรายได้ปีละหมื่นล้านบาทนำมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไทยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
เรื่องนี้ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททนะคะนายยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ย
ก็มีแนวคิดเสนอให้รัฐบาลเรียกเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำรวมถึงทางอากาศด้วย
เรียกเก็บคนละ สิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อครั้ง
ภายใต้ชื่อนี้ค่ะค่าบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อนำเงินส่วนนี้แหละเข้ามาช่วยดูแล
พัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยของแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศนะคะ
โดยก็ประเมินว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวจำนวน สามสิบ ล้านคน
ไทยจะมีรายได้จากการเก็บเงินนี้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี
แล้วก็จะทำให้แต่ละจังหวัดทั่วประเทศ
มีงบนำไปพัฒนาท่องเที่ยวของตัวเอง
เฉลี่ยจังหวัดละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ส่วนรูปแบบการจัดเก็บก็เสนอให้จัดเก็บผ่านบริษัทท่าอากาศยานไทยนะคะ
ขณะที่มีการเดินทางผ่านจุดต่าง
อย่างเช่นทางรถยนต์หรือว่าทางเรือ
ก็จะให้จัดเก็บผ่านด่านเข้าเมืองต่างๆแทน
ก็คือทางอากาศก็ท่าอากาศยานท่าอากาศยานไทยไป
ส่วนรถยนต์หรือเรือก็เป็นด่านเข้าเมืองนะคะ
เชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัย
จะเป็นการทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่เข้ามาหรือเปล่า

น่าจะไม่ทำให้นักท่องเที่ยวนะคะเดินทางมาเข้าไทยน้อยลง
เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายประเทศที่มีการเก็บในรูปแบบนี้แฝงมาด้วยอยู่แล้ว
ลักษณะเป็นการเหยียบค่าแผ่นดินค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยนะคะ
แต่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกันก็มีการทำแบบนี้
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะกระทบแต่น่าจะเอาเงินส่วนนี้แหละมาช่วยเหลือได้นะคะครับนี่
จะแจ้งนิดนึงว่าจริงเรา
ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศใหม่ที่เก็บเรื่องค่าเหยียบแผ่นดินนะฮะ

ก็คือจะเข้าเนี่ยก็จะต้องมีค่าเข้าไปเพราะว่า
เขาถือว่าเขายังเป็นแหล่งโบราณสถานต่างๆ มากมายอยู่